มาช่วงนี้ติดตามเรื่องของข่าวต่างประเทศกันบ้าง
มีทั้งเรื่องราวของสัตว์เรื่องราวของคนน่าสนใจมาก
เป็นเรื่องราวที่ชมแล้วต้องอมยิ้มได้แน่นอนนะคะ
หลายคนชอบเลี้ยงสัตว์อย่างแมวเนี่ยนะคะ

แต่ว่าแมวตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นแม่แมวใจบุญ
เขารับเลี้ยงรับเลี้ยงสัตว์ตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่แมวค่ะคุณผู้ชม

แม่แมวเนี่ยบอกแม่แมวก่อนแม่แมวชื่อเบลก้า

ลูกของมันเนี่ยก็จะมีทั้งลูกแมวตัวเล็กสองตัวนะคะ
สีน้ำตาลเข้มๆน่ะ

มันคือลูกกระรอกนะจ๊ะที่เจ้าหน้าที่นั้นนำมาเลี้ยง
เพราะเห็นว่าลูกกระรอกนี่กำพร้า
อาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นแม่ของเจ้าเบลก้านี่ไง

ดูแลเหมือนกับเป็นลูกแมวตัวหนึ่งเลยเหมือนกันนะคะ
จริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่รับลูกกระลอกมาเลี้ยงทั้งหมดสามตัว
แต่เคราะห์ร้ายที่มีตัวหนึ่งนี้ตายไปแล้ว
ดูแลก็บอกว่าต้องรอให้เจ้ากระรอกทั้งสองนี้โตกว่านี้ก่อนหลังจาก
นั้นก็ค่อยส่งไปอยู่ที่สวนสัตว์ให้อยู่ร่วมกับกระรอกตัวอื่น ๆเออเขาก็เล่นเขาเหมือน แมวทำอะไรกระรอกก็จะเล่นไปด้วยแม่ แมว ก็ไม่ว่าอะไร ดูแลกันไปนะ จ๊ะ เหมือนเห็นกระรอกดูดนมแม่แมวด้วย เออ เหรออืมอะ แมวนี่น่ารักจริงๆนะฮะ